ที่แบบโอ้โหชุ่มชื่นหัวใจกระชุ่มกระชวยหัวใจครับ
น่ารักมากเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยนะคะ
เป็นเพลงอะไรคะคุณแม่เพลงที่มีชื่อว่า

อันนี้ไม่ใช่คลิปแรกค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นคลิปแรกที่ลูกๆเริ่มรู้จัก อ๋อ

คือออกมาหลายแล้วล่ะออกมาเยอะหลายคลิปมากมาย
มีแฟนเพจมาติดตามมากมาย
เขาบอกว่าบางคลิปเป็นล้านวิว
เป็นคลิปที่สร้างชื่อให้กับเราเลย

แล้วคลิปนี้เป็นไงคะคุณแม่เล่าที่มาที่ไป
อันนี้ตอนนั้นกีต้าหายค่ะ
ก็ ใช่โดน กีต้าหาย

พาไปซื้อ พาไปซื้อใหม่เลย
คุณลูกก็น่ารักเนาะ คือคุณจริงกลับกันนะตอนเด็กเนี่ย
คุณแม่จะพาคุณลูกไปซื้อของเล่น
แต่ตอนนี้คุณลูกต้องพาคุณแม่ไปซื้อค่ะ

ไปเลือกกัน เออ แม่เลือกเองไหมคะ ก็
พาคุณแม่ไปซื้อ กีตาร์ตัวเนี้ย ครับ

อ่าฮะ ก็
หลังจากที่ซื้อเสร็จก็ขับรถกลับบ้านกัน
เขาก็นั่งเล่นกีต้า อ๋อได้ เหมือนได้ ความสุขมาก
ของเล่นใหม่อะ ใช่ เย้

แต่ว่าคลิปที่มีคนดูเยอะมาก

คือคลิปที่คุณแม่ใส่เสื้อคอกระเช้าสีแดง

เขาบอกว่าคลิปนี้มาเป็น ล้านนี่ เลย นี่นี่ นี่

อะไรของคุณแม่ในการคิดค้นทำคลิปนี้ขึ้นมา
ไม่ได้มีไอเดียนะคะเพียงแค่ว่าไม่สบายอะค่ะ

พี่โน้ตเขาก็จะ inbox มาบอกว่า อ่าฮะ
ให้พักผ่อนอะไรอย่าง เงี้ย ใช่ใช่ อ๋อเหมือน ส่งข้อความมาให้เรา

ก็เลยตั้งสายกีต้าแล้วไปซื้อสายกีต้ามาเบอร์ผิดด้วย
เพราะว่าทุกทุกครั้งเขาจะเปลี่ยนให้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเองแล้วก็โพสต์ให้ดูก็เลยลอง ก็เลย
กินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะสบายดีนะคะแต่ว่าคุณแม่คุณแม่เล่นดนตรีมากี่ปีแล้ว

ก็เล่นมานานแล้วนะคะแต่ว่าเล่นเล่นไม่ไม่ไม่จริงไม่จังคือ

นี่ไงศิลปินของจริง

แต่ว่าก็เล่นกีต้าได้อยู่แล้วตั้งแต่

ก็เล่นได้แบบไม่เก่งนะคะเล่นได้แบบพอร้องเพลงให้ของตัวเองได้

คุณเห็นคุณโน๊ตบอกว่าคุณแม่นี่แหละเป็นครูคนแรกใช่หรือเปล่า?

ก็คือจริงๆแล้วคุณแม่เคยหลอกพาไปซื้อกีตาร์ หลอก
เขาบอกว่าจะพาไปซื้อของเล่น แล้วเราก็เห็นว่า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

เพลง เพราะว่าคือหน้าเนี่ยคือต้องบริหาร
ก็เลยถ้าต้องคือหมอเขาบอกว่าให้พูด

ให้เหมือนเขาเรียกว่าให้กล้ามเนื้อทำงานถูกไหมคะ

ถ้าพูดคนเดียวทั้งวันผมว่าต้องส่งอีกโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยบริหารด้วยการร้องเพลงกันซะเลย
เราก็เลยก็เลยสอนคอร์ดง่ายให้คุณแม่เขาเล่น อะไรด้วย ครับ

เป็นเพื่อนกันเล่นเขาก็ได้บริหารหน้าด้วยอะไรเงี้ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีเวลาว่างอยู่ที่บ้านทั้งสองท่าน
มักจะเล่นดนตรีกัน แต่งเพลง แต่งเพลง
โอ้โหสนุกสนานแต่บางครั้งบางคราก็มีความเห็นไม่ตรงกันบ้างล่ะ
มีงอนกันนิด เป็นยังไงเอ่ยเราลองเล่าให้ฟัง มันจะเป็นรุ่นหันหน้ามายิ้มกัน
ก็มีรุ่นสะบัดหน้าหันไปก็มี โอ้มีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง

แล้วก็ยังติดตามผลงานของคุณแม่ได้ทางไหนบ้างคะ
หลายคนถามว่าจะติดตามได้ทางโซเชียล

และที่สำคัญคุณแม่กับคุณลูกเล่นที่ร้านตัวเองด้วยใช่ไหมคะ

ยังไงคะเผื่อแฟนสนใจจะไปฟังสดแบบเรานี่

ก็จะเจอคุณแม่ร้องเพลงกันด้วยกัน
เขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยคนแน่นมาก
แล้วไปที่นั่นเนี่ยนะแฟนคลับเนี่ย
ต้องให้คุณแม่ลินเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงไปเล่นกีต้า

ไม่จ่ายค่าอาหารถูกไหมฮะ ไปนำทางเขาเดี๋ยวทีหลังเขาก็ทำแบบนี้
วันนี้ถือว่าเป็น โอกาส ดีมาก คุณผู้ชมคราวนี้ก็ ไม่จ่าย กัน
ในช่วงใกล้จะเดือนสิงหาคมวันแม่แบบนี้นะคะ
ได้มีโอกาสต้อนรับคู่แม่ลูกน่ารักมาก
ให้ลูกชายพี่โน๊ตค่ะพูดอะไรถึงคุณแม่ลินหน่อยได้ไหม
ก็อยากให้คุณแม่ พักผ่อนเยอะด้วยนะครับ

อยากให้คุณแม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่
บอกบอกให้พักผ่อนเนี่ยพาตะเวน
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปบอกว่าแบบสบายดีอีกรอบหนึ่ง นะ ครับ
ลาดตระเวนเราบอกให้พักผ่อนเนาะ นั่น อืม
นี่เป็นการพักผ่อนในตัว ผมว่าเป็นการพักผ่อนถูกต้องกำลังจะพูดเลยครับคุณแม่ครับ สุดท้ายเลยคุณค่ะ
คุณแม่เนี่ยเขาแต่งเพลงได้ด้วยนะเขาแต่งเพลงเองด้วยนะคะ
เพลงที่เราเห็นตามคลิปเนี่ยเพลงล่าสุดซิงเกิลล่าสุดเพลงชื่อว่าอะไรนะคะ
สำราญเบิกบาน สำราญเบิกบาน คุณแม่แต่งเองหมดเลยเหรอคะ ทั้งเนื้อร้องทำนอง ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเขาบอกว่ามี เอ็ม วี คุณแม่ก็เล่นเองด้วยเป็นนางเอกเองเลยใช่ไหมจริงเหรอคะ
ตอนแรกคุณว่าคุณจะหานางเอกคนอื่นมาแต่ว่าคุณแม่ไม่ยอม

จะมีใครมาเป็นนางเอกแทนคุณแม่ไม่ได้เลย

ถ่ายเองตัดเองด้วยนี่ดูดู

น่ารักเป็นความผูกพัน
คุณแม่ขับรถโน้ตตั้งกล้องกันก็อยู่กันเนี่ยค่ะสองคนแม่ลูก

มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเซ็ตเลยจริงเป็นธรรมชาติมาก
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของกินของเด็ดยังรอ
วันนี้ของอร่อยมีเพียบเลยพลาดไม่ได้
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยทั้งสองท่านนะครับ

สวัสดีครับ ฉันอยากจะร้องเพลงนี้เพื่อคุณ เพราะว่า
คุณคือคนพิเศษ คุณเป็นพลัง
ราญเบิกบานในการร้องเพลง มาจับคอร์ด C C minor
G E minor และ
C ลงมา D กลับที่ G ฮือฮือฮือฮือ
ปลดเปลื้องเรื่องทุกข์แล้วมาสำราญเบิกบานด้วยการร้องเพลง
ปลดความทุกข์แล้วมาสำราญเบิกบานด้วยการร้องเพลง

จะพาไปทานอาหารที่เรื่องชื่อ
นั่นก็คือข้าวแช่ข้าวแช่เมืองเพชรครับ
เป็นสูตรโบราณโบราณที่เขาสืบสารกันมารุ่นต่อรุ่น